คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของขโมยขโจนกันนะครับ
เป็นโจรวัยรุ่นบุกเข้าไปขโมยของ
ขโมยเอาทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ทั้งน้ำมันเบนซิน
แล้วก็เงินสดจากร้านค้าไปนะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ
กล้องวงจรปิดภายในร้านขายของชำในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายเป็นชายห้าคน
อายุน่าจะประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปียังเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วครับ
ขับรถจักรยานยนต์สามคันมาจอดที่บริเวณหน้าร้าน
ที่คนร้ายทั้งหมดจะเข้ามาลักทรัพย์สินและก็สินค้าภายในร้าน
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาเกือบตีสามของวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
โดยนางชินาภาอุบเงินเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็ปิดร้านเมื่อช่วงเวลาประมาณห้าทุ่ม
ก่อนจะกลับมาเปิดร้านอีกครั้งในช่วงเช้าหกโมงเช้า
โอ้โหพอเปิดร้านตกใจเลยนะครับเพราะว่าเหล็กดัดบริเวณข้างร้านถูกตัด
รีบเข้ามาดูของภายในร้านพบว่าเครื่องคิดเงินระบบดิจิตอลนะครับ
เหล้าบุรีน้ำมันเบนซินและเงินสดหายไป
รวมมูลค่าสินค้าและเงินประมาณ สามหมื่น บาท
ก็รีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานให้กับตำรวจนะครับ มันวนมามาตอนประมาณตีสองสี่สิบห้าที่ดูจากกล้องอะนะแล้วก็ มันก็วนกลับไปมันมากันห้าห้าคนสามคันแหละก็วนมันก็ขับวนไปมันก็ยืนคนก็ไปยืนอยู่ฝั่งบ้าน แล้วก็อีกคนมันก็ยืนอยู่หน้ากล้องมันไม่รู้ว่ามีมีกล้องไงมันก็เดินวนไปวน
มันเห็นกล้องมันก็ถอยหลังกลับ
ถอยหลังก็เอารถ หลบสามคันมีมอไซค์มาสามคัน

ตัดปุ๊บมันก็เอามือล้วงเข้าไปเอาบุหรี่
เอาบุหรี่แล้วก็ไปเอาเครื่องคิดเงิน
เอากลับออกมาแล้วมันก็ถอดเสื้อ
น่าจะน่าจะอีกคนนึงนะถอดเสื้อ
แล้วก็โรยตัวเข้าไปเข้าไปมันก็ลื้อเอาเหรียญเอา

เหล้าที่จะแช่ในตู้เย็นเอาเหล้าไปแล้วก็เอาน้ำมันเติมรถไปสองขวด

เจ้าของร้านยังฝากไปถึงกลุ่มคนร้ายด้วยว่า
อย่าก่อเหตุลักขโมยอีกเลยเพราะเป็นสิ่งที่ไม่ดี

อีกทั้งยังฝากเตือนบรรดาผู้ประกอบการร้านค้าในพื้นที่ให้ระมัดระวัง